เอาละค่ะช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปงานสนุกอีกงานหนึ่งแล้วกันนะคะ

หลายคนถามหาพี่หนุ่ยนะ บอกว่าคิดถึงมา พามาให้ดูเลยใครอยากเจอพี่หนุ่ยไปดูกันเลยค่ะ
เขาเตรียมแล้วนะคะที่จะจัดงานแบร์ไตเบสบาย
ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่จัดขึ้นเลย
ซึ่งพี่หนุ่ยของเรานายพงศุหิรันพฤกษ์กรรมการผู้จัดการบริษัทโชว์ไร้ขีดจำกัด
เปิดเผยบอกว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการนำเสนอสินค้านวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่มีคุณภาพดีเหมาะสมกับราคา
ไม่เน้นลดแลกแจกแถม แต่จะใช้การการันตีคุณภาพ โดยผู้ผลิตสินค้าและบริการทั้งในและต่างประเทศโดยตรงค่ะ
คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเดินงานไอทีทั้งในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยความรู้สึกมันต่างกันนะครับ
เนื่องจากเมืองนอกเนี่ยโอเคเขาเป็นประเทศต้นทางเทคโนโลยีเขาผลิตเอง เราเป็นประเทศปลายน้ำแล้วคือเรารับเข้ามาขาย